มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ล่าสุดกันหน่อยนะคะ
ที่ถนนพระรามสามในไซส์ก่อสร้างคอนโดแห่งหนึ่ง
เหตุการณ์ก็คือเครนที่ใช้ก่อสร้างคอนโดเนี่ย
หักลงมาคือเป็นการหักครึ่งเลยนะคะ
ทำให้คนงานซึ่งอยู่บนเครน

เสียชีวิตทันทีสี่ศพด้วยกัน
บาดเจ็บสี่คน
ในสี่นะคะก็คือเป็นการบาดเจ็บโดยที่ยังติดอยู่ด้านบนของเครน
เพราะขาหักลงมาไม่ได้
แต่ว่ารายนี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่ช่วยลงมาได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

หลังจากได้รับแจ้งเหตุการณ์เครนก่อสร้างอาคารถล่ม
ภายในซอยสี่สิบห้าถนนพระรามสาม
ส่งผลให้คนงานเสียชีวิตสี่ศพเป็นผู้ชายทั้งหมด
มีผู้บาดเจ็บห้าราย
รวมถึงมีผู้ที่ติดยอดอยู่บริเวณปลายยอดของเครนอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ทำการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่บนยอดเครนลงมาได้ปลอดภัยแล้ว
นำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ทันทีค่ะ
โดยการช่วยเหลือใช้วิธีให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยปีนขึ้นไปสี่คน
จากนั้นใส่อุปกรณ์เซฟตี้ให้กับผู้บาดเจ็บก่อนที่จะโรยตัวลงมาด้านล่าง
ซึ่งมีความสูง เก้าสิบ เมตรนะคะ เทียบเท่าอาคารเนี่ยก็ประมาณ สามสิบห้า ชั้น ใช้เวลาการช่วยเหลือเฉพาะคนเดียวเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ ทีนี้จากการสอบถามสาเหตุพบว่าขณะที่คนงานกำลังปฏิบัติงานก็คือการต่อเครนขึ้นไปอีก สาม ชั้น
จู่ช่วงเวลานั้นค่ะเกิดอุบัติเหตุก็คือเครนหักลงมาครึ่งหนึ่งเลย
ทำให้คนงานที่อยู่บนเครนและอยู่ด้านล่างเสียชีวิตทันทีสี่ศพผู้บาดเจ็บคือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
สรุปแล้วตอนนี้ผู้บาดเจ็บหกรายด้วยกันค่ะ
ผู้บาดเจ็บแบ่งเป็นคนไทยห้าคนนะคะ
แรงงานต่างด้าวที่มีเอกสารทำงานถูกต้องอีกหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์สี่คน
และโรงพยาบาลเลิศสินอีกสองคนค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะยังพบข้อมูลว่าคอนโดแห่งนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ทั้งหมดแล้วที่เขาต้องก่อสร้างสามสิบห้าชั้น
บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุเครนหักคือการก่อสร้างผ่านไปสิบสามชั้น
ซึ่งผู้ดูแลไซส์งานต้องต่อความสูงของเครน
และกำลังมีการทดสอบระดับความสูง
แต่จู่เครนหักลงมาถล่มลงมาจนเกิดอุบัติเหตุและมีการสูญเสีย
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางโพงพางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบพื้นที่
และรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ